นี้ถูกแฟนเก่าแฟนเก่าก็คือเลิกกันไปแล้วล่ะ
แต่ว่าไม่ยอมจบ บุกมานะครับนะฮะมาทำกับรถเก๋งของผู้ชายคนนี้
ทำอะไรบ้างล่ะทุบกระจกรถเนี่ยฮะทุบกระจกรถ
แล้วก็ที่เดินรอบรถไม่ได้สำรวจอะไร กรีดสี ค่ะ อืม ไทย
กรีดสีหรือครูดสีเจาะยางด้วย โอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้
ทั้งสองเหตุการณ์นะครับแจ้งความเอาไว้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
นายศักดิ์สิทธิ์เหาะเหินนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี
ชาวตำบลโพนสูงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ว่าถูกแฟนเก่าเลิกกันไปแล้วแหละแต่ไม่ยอมจบมาทุบรถ
รถเก๋งมาทุบกระจกระบุข้อความในโพสต์บอกว่า
จะด้วยเหตุ ใดๆที่ มี ข้อพิพาทกันมาไม่ควรมาทำน่าจะ เอาเท้า ยัน
ทำลายทรัพย์สินมาดักทำร้ายคดีอาญา ทั้งนั้นนี่ขาวอย่างเดียว
สวัสดีครับคือรถผมโดนทุบครับเหตุเกิดวันที่
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่โทรมาหาว่ากระจกรถโดนทุบข้างคนขับ
หลังรถด้วยจึงได้ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
ต่อมามาขอดูกล้องวงจรปิดคนร้ายมาทุบรถช่วงสิบเอ็ดนาฬิกา
รู้ตัวคนทุบคือคนที่เคยคุยด้วยแต่ผมไม่ได้คุยต่อ
เบื้องต้นเข้าไปคุยว่าทุบทำไมทำลายทรัพย์สินทำไม
เขาบอกเอาคืนและไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้และจะติดคุกเอาว่างั้น
ทางผมก็จะปล่อยนะฮะ ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าคุณตั้มนะฮะ
สอบถามหน่อยพี่จริงมันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย
คันนี้แหละคันนี้แหละเนี่ยฮะโอ้โหคุณตั้มพาเดินดูรอบรถเลย
แล้วก็เล่าบอกว่าครั้งแรกนะเหตุเกิดที่โรงจอดรถในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวพาอายุสามสิบแปดปีเป็นอดีตแฟนคบกันได้สักสามเดือน
เนี่ยฮะโอ้โหกระจก แตกโบเลยครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยครับ ค่ะ
กระจกหลังฮะ แล้วก็ไปดูที่กระจกประตูด้านซ้ายของเขา
ก็แตกอีกเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ยพี่คุณตั้มนี่นี่ด้านซ้าย
ชี้ให้ดูอยู่นะครับก็เลยเอากล้องวงจรปิดของโรงแรมเนี่ย
มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานต่อมาครับเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาที
วันที่สี่พฤษภาคม ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาอีก
มาจอดที่เดิมแล้วใช้มีดพกกรีดครับกรีดกระโปรงนะฮะ
ห้องเครื่องด้านหน้าแล้วก็ประตูรถหลังฝั่งซ้าย
แล้วก็กรีดเป็นข้อความหยาบคายแล้วก็กรีดเบาะรถ
ด้านหน้าฝั่งซ้ายจนขาดด้วยแล้วก็ใช้มีดพกนั่นแหละ
เจาะยางครับเจาะยางรถด้านหน้าฝั่งคนขับ
จนแบนตั้งแต่เลยนะฮะมูลค่าความเสียหายทั้งสองครั้ง
บอกประมาณแสนสามได้ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เข้าแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานี ในตั้มเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
นะครับเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มามาดักรอที่หน้าที่ทำงาน
ถือขวดเหล้าขาวครับแล้วก็มีดพกปรีเข้ามาจะทำร้ายเขาด้วยนะ
แล้วก็คว่างขวดเหล้าขาวเนี่ยใส่เขาแต่ไม่โดนแล้วเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาห้าม
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับให้ควบคุมตัวไปที่สพเมืองอุดรธานี
ดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างนี่ขวดเหล้าขาวนี่นะฮะที่แตกอยู่
โอ้โหเนี่ยฮะจังหวะเกิดเหตุ พกพามีดไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและตำรวจก็ปรับเงินผู้ก่อเหตุหนึ่งพันบาท
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วปล่อยตัวไปในตอนนั้นครับ
ผมคิดว่าถ้าเลิกลากันไปแล้วครับมันน่าจะจบไปด้วยดีครับ
หรือว่าเราก็มาคุยกันดีกว่าเพราะทรัพย์สินอย่างทรัพย์สิน
ก็เป็นทรัพย์สินผมด้วยทรัพย์สินไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นครับ

ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนางสาวพาคนก่อเหตุนะครับ
คือเธอเป็นพนักงานขายโดนัทนมสดนะฮะ
คือจอดติดสัญญาณไฟจราจรอยู่
แล้วเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวนะครับ
กินข้าวกะวันอยู่ข้างร้านแล้วเล่นโทรศัพท์ไปด้วย

เล่นโทรศัพท์ไปเคี้ยวข้าวตุ้ยเลย
ส่วนนางสาวบีนามสมมุติอายุสามสิบเจ็ดปี

เธอเนี่ยถูกอดีตแฟนเก่าของนายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะแฟนเก่านะของนายศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ต่อว่าใช้คำไม่สุภาพแล้วมีลักษณะขู่ด้วยนะ
ก็เลยบล็อกไว้นะครับกล่าวหาว่าเธอเป็นเมียน้อย
แต่จริงแล้วนายศักดิ์สิทธิ์เลิกกับคนนั้นมาแล้ว

เพราะไม่เคยรู้จักกับแฟนเก่าของนายศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเลย
ถ้าไม่หยุดคุกคามคุกคามนะเดี๋ยวจะดำเนินคดีครับ
เพราะว่าเขามาละลานแล้วถ้าเขาไม่ยอมไม่ยอมเลิกมาละลาน
หนูก็เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ

แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วหนูก็ไม่เคยรู้จักเขา
แต่เขามาละลานแบบนี้คือคือมันไม่ใช่อะค่ะ
แต่ถ้าจะให้มาตบตีเรื่องผู้ชายนี้หนูก็หนูก็ไม่เอาอะค่ะ
เพราะว่าแต่ถ้ามีเรื่องแค้นส่วนตัวอะไรอย่างนี้หนูก็หนูก็ไม่กลัว
ก็อยากให้มารับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำทำอะไรลงไปค่ะ
ทำอะไรไว้ก็มารับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำด้วย